คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้เราได้นำเสนอคลิปคลิปหนึ่งนะคะ
ที่มีตำรวจทางหลวงไปเรียกรับเงินจากรถบรรทุกกันนะคะ
ซึ่งคลิปนี้โอ้โหถูกวิจารณ์กันหนักเลยค่ะ
จนทำให้ล่าสุดเขาถูกดำเนินการแล้วนะคะ
ผู้บังคับการตำรวจทางหลวงก็สั่งกักขังเจ็ดวัน
สำหรับตำรวจทางหลวงที่ไปเรียกรับสวยแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในคลิปนะคะ
แต่ว่าจะมีความผิดทางอาญาหรือไม่
ต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมก็ต้องรอมีการสอบปากคำคู่กรณีด้วย
คู่กรณีคือคนขับรถบรรทุกแล้วก็คนที่ถ่ายคลิปนะคะ
แต่ตำรวจบอกว่าคู่กรณียังไม่ยอมมาให้ปากคำเลย
คงจะกลัวว่ามีความผิดไปด้วยโดยเฉพาะคนขับรถบรรทุก
เพราะเป็นคนจ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่เขาก็กลัว
กลัวว่าตัวเองออกไปเจอตำรวจตัวเองจะผิดด้วยหรือเปล่า
แบบนี้กลายเป็นว่าติดสินบนหรือเปล่าหรือยังไง
เขาก็ไม่กล้าไปให้ข้อมูลนะคะ
พลตำรวจรีสมชายเกาสำรานผู้บังคับการตำรวจทางหลวงบอกว่า
ตอนนี้ผลการสอบสวนของคณะกรรมการด้านวินัย
กรณีร้อยตำรวจโทษธวัฒน์อุ้มสุภาพรองสารวัตรทางหลวงหก
กองกำกับการหนึ่งประจำจังหวัดสิงห์บุรี
คนที่อยู่ในคลิปที่รับเงินมาจากคนขับรถบรรทุกนะคะ
เป็นข่าวมาเมื่อช่วงสัปดาห์ก่อนก็มีการตรวจสอบสอบสวน
เสร็จสิ้นเรียบร้อยสำหรับนายตำรวจคนนี้
ซึ่งก็ยอมรับว่าตัวเองนั้นขับรถออกตรวจเพียงคนเดียวจริง

ก็เลยเตรียมออกหนังสือและเซ็นคำสั่งกักขังตำรวจนายดังกล่าวเจ็ดวัน กักขังเอาไว้ที่สถานีตำ
วจที่อยู่ใกล้กันกับกองบังคับการค่ะ ซึ่งก็จะสามารถออกหนังสือและเซ็นคำสั่งได้ไม่เกินศุกร์นี้ เซ็นคำสั่งเรียบร้อยเมื่อไหร่ก็จะกักขังทันทีนะคะ นอกจากนี้จะมีการจัดกำลังตำรวจเฝ้าระวังดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะว่าตำรวจนายนี้เครียดมาก
มีโรคประจำตัวหลายอย่างเขาก็กลัว
กลัวว่าถูกกักขังแล้วจะทำอะไรตัวเองหรือเปล่า
ก็เลยต้องมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยดูแลเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะ
ถามว่าเป็นคดีอาญาด้วยไหมเกี่ยวกับเรื่องของการรับสินบนนะคะ
ตำรวจทางหลวงเขาบอกว่าคือต้องรอสอบปากคำให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยก่อน
คือต้องสอบปากคำคนขับรถบรรทุกคนนี้ด้วยคนถ่ายคลิปด้วย
คืออยากรู้ว่าเหตุการณ์ตั้งแต่เริ่มต้นข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง
ว่าจะสามารถเอาผิดทางคดีอาญาได้หรือเปล่า
อย่างที่บอกคนขับรถบรรทุกคนถ่ายคลิปไม่ยอมไปหาตำรวจค่ะ
เขาก็กลัวกลัวจะถูกดำเนินคดีด้วยนะคะ
ก็เลยตอนนี้ต้องรอตรวจสอบเพิ่มเติม
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องของคดีอาญาสามารถดำเนินคดีอาญาได้ด้วยหรือเปล่านะคะ
แต่ก็บอกว่าถ้าผู้ใต้บังคับบัญชาทำผิดจริง
ก็พร้อมจะลงโทษทางอาญาด้วยค่ะ